คุณผู้ชมคะไป ตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศเรื่องฟ้าฝนกันหน่อยนะคะครับ

เพราะว่าเราก็ก่อติดสถานการณ์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

เชียงรายฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนเช้าฝนยังตกอยู่ปล่อยนะครับ
ใช่วันนี้ก็มีคุณผู้ชมที่น่านส่งข้อความมา
คุณผู้ชมบอกว่าที่อำเภอท่าวังผานะคะ
บอกว่าน้ำป่ามาเร็วมากแล้วตอนนี้น้ำท่วมแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยู่ในพื้นที่ไหนของน่าน

เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็น้ำท่วมบ้านเรือนรัศดรทำให้บ้านเรือนรัศดรได้รับผลกระทบ

คือเมื่อวานก็มีการเฝ้าระวังกันอยู่นะคุณนะ

ทั้งอำเภอเมืองทั้งอำเภอสันติศุกร์นะครับ
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นขนาดไหนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานคาดการณ์ว่าช่วงประมาณสักเที่ยงคืน
อาจจะเกิดน้ำท่วมอำเภอเมือง
ทีนี้ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ชาวบ้านเขาก็ต้องลุยน้ำท่วมออกจากตัวบ้าน
เพราะว่าผลกระทบมันเกิดจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่
โดยหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านนายนรงอินโสก็บอกว่าความเสียหายเบื้องต้น
มีตำบลป่าแลวหลวงอำเภอสันติศุกร์สี่หมู่บ้าน
คือบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน
สำหรับหมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลป่าแลวหลวงเนี่ยระดับน้ำท่วมสูงถึง สอง เมตร
แล้วก็ทรัพย์สินรัศดรที่อยู่ชั้นล่างไม่สามารถที่จะขนย้ายได้ทันนะคะ
แล้วก็จมในกระแสน้ำเสียหายกว่าร้อยหลังคาเรือน
เลี้ยงก็ถูกน้ำพัดศูนย์หายจำนวนมากนะคะ

ค่ะ ที่อำเภอปัวเนี่ยพื้นที่การเกษตรเสียหาย สิบเก้า หมู่บ้าน
บ้านเรือนหกหลังอำเภอแม่จริมบ้านเรือนเสียหายสามหลังแล้วก็มีถนนทรุดตัวนะคะ
ส่วนสะพานแล้วก็ฝ่ายเสียหายอย่างละแห่ง
แล้วก็ที่อำเภอท่าวังผารัศดรก็ได้รับผลกระทบ เจ็ดสิบห้า ครัวเรือน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตั้งศูนย์ช่วยเหลือบริเวณสามแยกบ้านอาฮามที่ตำบลท่าวังผา
หากพื้นที่ความเสียหายขยายออกไปอีก
ก็จะไปตั้งศูนย์ที่โรงเรียนท่าวังผาประชาราช
สำหรับปริมาณน้ำฝนที่ตกมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดน่าน

วัดปริมาณน้ำฝนได้เนี่ยคือ สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ
ส่วนพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่าน
นายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่าน
ก็ลงไปสำรวจเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
ที่บริเวณเขตชุมชนบ้านดอนศรีเสริม
รับมือกับปริมาณน้ำฝนแล้วก็น้ำท่า
น้ำจากลำน้ำยาวลำน้ำสมุนลำน้ำว้า

แล้วก็จะต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขตเทศบาลนะคะ
เพราะว่าเขตเทศบาลถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
ส่วนทางด้านศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดน่าน
ก็มีการแจ้งให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่

เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะว่าสถานีวัดระดับน้ำที่บ้านผาขวาง

ก็จะต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
ส่วนที่พื้นที่อำเภอเวียงสา
ถือว่าเป็นอำเภอสุดท้ายที่จะรับน้ำ
ไหลจากลำน้ำมวบของอำเภอแม่จริม

ก็ขอให้ชาวบ้านชุมชนอำเภอเวียงสา
โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ริมตลิ่งบริเวณริมน้ำน่าน

ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมวลน้ำ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ของเราที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำ

มีรายงานออกมาว่าเมื่อประมาณเวลาตีห้าที่ผ่านมานะคุณ
เกิดน้ำไหลทะลักเข้าเขตพื้นที่บ้านสวนตาล่าง
ตำบลในเวียงที่อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
แล้วระดับสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เทศบาลเมืองน่าน

ก็คือบ้านดอนแก้วบ้านสวนตานล่าง
บ้านท่าช้างบ้านภูมินท่าลี่

ตอนนี้ทางหน่วยงานก็เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่
แล้วก็เตือนประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับ